เรื่องของน้องหมาเนี่ยแหละ
เราจะเห็นมีข่าวหลายครั้งที่

หัวเข้าไปติดอยู่ในกล่องในโหลในอะไรต่าง
เพราะว่าเชื่อว่ามันคงพยายามจะไปคุยหาอะไรกิน
อ่ามันอาจจะมีของกินในนั้น นี่

น้องหมาตัวนี้สุนัขเพศเมีย
หัวคาติดอยู่ในโหลพลาสติกแบบนี้
ดูแว๊บนึกว่าเป็นไอ้ปอกคอที่กันเวลามันจะไปกัดแผลตัวเองอะไรอย่างนี้

แล้วมันพยายามจะเอาปากเลียเลียเลีย
มันก็คงกินอันที่อยู่ในนั้นมาจนหมดแล้ว

แต่ตอนจะเอาออกมันออกไม่ได้อะสิ

หมู่สิบตำบลพระอาจารย์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก

เล่าแบบนี้ว่าเมื่อวานคือชาวบ้านมาแจ้งว่า
มีสุนัขเพศเมียสีน้ำตาลหัวติดคาในโหลพลาสติก

เขายังไม่รู้เลยว่าหมาตัวนี้ใครเป็นเจ้าของ

เขาจะจับตัวมันแต่มันวิ่งตลอดเวลา

มันก็ยังวิ่งไปที่กลางทุ่งนา โอ้โหมันหนี

มันก็คงกลัวนะคะแล้วทุ่งนาเนี่ยเขาบอกต้นข้าวสูงถึงสี่สิบเซนเลยนะ
สุดท้ายวันแรกที่เข้าไปช่วยมันมันหายไปนะ
ชาวบ้านบอกอุ้ยตามหาจนค่ำแล้วไม่เอาละไม่พบ
เอาอย่างนี้หยุดการค้นหาก่อนเดี๋ยวอีกวันนึงมาหาใหม่
กลายเป็นว่าวันนี้ค่ะตอนเช้าทั้งผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ชาวบ้านรวมกันเจ็ดคนออกตามหาค่ะ
เจ้าน้องหมาตัวนี้อีกครั้งหนึ่งจนไปเจอเจอเสร็จมันวิ่งหนีอีก
ก่อนที่มันจะลงไปนอนแช่น้ำกลางทุ่งนาแต่มันอิดโรยหมดแรงอะ
ทีนี้ตอนนี้แหละได้จังหวะที่จะช่วยเอาไอ้กล่องพลาสติกเนี่ย
ออกมาได้มันหมดแรงเพราะมันไม่ได้กินน้ำ
ไม่ได้กินอาหารมากว่าสองวันนะคะสุดท้ายเอาหัวมันออกมาได้สำเร็จ
ใช้เวลาถึงสองชั่วโมงนะก็สร้างความดีใจให้กับทุกคนที่พยายามช่วยเหลือ
ส่วนสาเหตุอย่างที่บอกชาวบ้านก็คาดแบบนี้ว่า
มันคงพยายามจะมุดเข้าไปกินขนมที่เหลืออยู่ในโหลพลาสติก
แล้วสุดท้ายเอาหัวออกเองไม่ได้ก็เลยติดคาอยู่แบบนั้นค่ะ
โชคดีมีคนใจดีช่วยมันนะ ไม่งั้นคือมันอยู่อย่างนั้นแล้วมันกินอาหารไม่ได้มันตายเลยนะคะ